อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่นำมาเตือนคุณผู้ชม
เรื่องของการถูกหลอกให้เสียทรัพย์จริงแล้ว
พฤติการแบบนี้ไม่ได้ผิดแปลกจากทุกครั้ง

หลอกลวงสาวชาวไทยใหญ่นะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเป็นผู้ถูกรางวัล
โชคดีจากการชิงโชคได้ทองคำมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
แต่ว่าต้องมีการโอนเงินค่าภาษีด้วยการซื้อบัตรเติมเงิน

วันนี้ก็เลยเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจภูทรบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นั่นก็คือนางสาวแนนสันขวัญอายุ ยี่สิบห้า ปี
วันนี้ไปพร้อมกับนายปูอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ ทั้งคู่เป็นแฟนกันค่ะ
เดินทางเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าถูกหลอกให้ซื้อบัตรเติมเงินทรูจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
บาทมีหลายครั้งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพฤติการเป็นยังไง
หลังจากที่มีข้อความส่งไปในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
นางสาวแดนสันผู้เสียหายเล่าว่าได้มีข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก
เป็นหน้าแล้วก็ชื่อของนายตันพาสกรณฑีเจ้าของเครื่องดื่มชายี่ห้อดัง
ได้แจ้งว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
หรือถ้าจะรับเป็นเงินสดก็จะได้ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
แต่มีเงื่อนไขคือต้องมีการโอนเงินค่าภาษี
แต่ปรากฏว่าเมื่อโอนเงินไปแล้วส่งหลักฐานไปแล้ว
กลับบอกว่าเกิดการผิดพลาดให้ส่งมาอีก สองพัน บาท
อันนี้เป็นครั้งที่สองก็เท่ากับว่าเสียเงินไป สี่พัน บาทค่ะ
พอส่งไปอีกก็ขอกลับมาอีก สามพัน บาท
และบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนไทยก็ขอเพิ่มอีก สามพัน บาท
รวมแล้วสูญเงินครั้งนี้ไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็โทรศัพท์ติดต่อกลับไป
พบว่าเรื่องเงียบหายไม่สามารถติดต่อได้
ก็เลยคิดว่าตัวเองถูกหลอกแล้วล่ะ
ก็เลยเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรบ้านบึง
และตำรวจเองก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน

ไปสู่การจับกลุ่มในความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ต่อไป

ภัยสังคมมาหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์เอง
ว่าจะเป็นแฟนเพจปลอมเว็บไซต์ปลอมต่างเหล่านี้เอง
จะมีข้อมูลที่บิดเบือนหรือข้อมูลที่อาจจะไม่ได้เป็นจริงทั้งหมด
ดังนั้นก่อนจะเชื่อต้องเช็คให้รอบครอบก่อนนะครับ